ที่นี่ก็เป็นแสงประหลาดเหมือนกัน
ส่วนจะเป็นแสงแบบไหนมาจากอะไร

คุณเห็นไหมคุณดูนะคือแสงไฟประหลาดมา
นกฮูกที่กำลังเล่นน้ำอยู่ตรงบ่อบินหนีไปเลย
คุณนี่เป็นภาพจากแบบกล้องวงจรปิดกลางคืนนิดนึงนะคุณผู้ชม

สังเกตเห็นไหมวงนี่คือดวงไฟนะ

แต่ภาพเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกด้วยกล้องวงจรปิด
ซึ่งเวลาที่จับภาพแสงไฟประหลาดนี้ได้
คือช่วงประมาณเกือบตี๓
โดยแสงไฟนี้ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแสงสีขาวจางนะจากกล้องนะ

แล้วก็ลอยวับหายลับไป
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะเขาก็ประหลาดใจมาก
แล้วก็มีคนเข้ามาสอบถามโอ้แสดงความคิดเห็นก็เยอะ

แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก

ฝั่งแรกเขาเชื่อกันว่านี่คือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
แสงนี้อาจจะเป็นผีโพงไหม

หรือดวงวิญญาณสัมภเวษีก็ได้
ก็อาจจะเป็นได้อันนี้คือความเชื่อนะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เรียกว่าอันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อย่างเช่นใยแมงมุมสะท้อนแสง

หรือแม้กระทั่งฝุ่นละอองมากระทบกับหน้าเลนก็เป็นไปได้

ซึ่งเราก็ไม่ทราบได้ว่าแสงไฟเหล่านี้มันคืออะไรเนาะคุณผู้ชม
ไม่ว่าคุณจะเชื่อในมุมไหนอะไรยังไงก็แล้ว
แต่ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แสงแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าเป็นเรื่องของแมลงนะคุณชิสา
ใช่ค่ะมันกระทบกับแสงสะท้อนกันไปกันมาคิดตามหลักก็คิดได้หมดเลยนะ